ตามกันต่อหน่อยสำหรับนายอุทิศขออนุญาตไม่เรียกพระแล้วนะคะ
เพราะขาดจากการเป็นพระตั้งแต่หลอกลวงเด็กผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด
ไปรับค่าซักจีวอนที่กุฏิแล้วเอาค้อนเนี่ยทุบหัวเขาจนอาการสาหัส
ตอนนี้ตัวเองหนีไปไหนแล้วไม่รู้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
ส่วนน้องเนี่ยอาการตอนนี้ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
แต่ตอนนี้ลืมตาได้แล้วเริ่มมีอาการตอบโต้ได้บ้างแล้วนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ที่วัดบ้านนาแก่ในอำเภอพิบูรมังสาหาร
อุบลราชธานีอีกรอบนึงก็เป็นจุดเกิดเหตุที่กุฏิของนายอุทิศเนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่บอกว่านายอุทิศเนี่ยก่อเหตุตั้งแต่แปดมกราคม
คือนายอุทิศกับน้องผู้หญิงวัยสิบเจ็ดคนนี้เนี่ย
ชาวบ้านทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาสนิทสนมกันในลักษณะเหมือนแบบเอ็นดูเป็นเหมือนหลาน
แล้วน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็จะเหมือนกับ
เหมือนรับจ้างซักจีวอนให้อะค่ะแล้วก็เขาก็จะได้เงินค่าขนม
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีไปทัศนศึกษา
นายอุทิศก็เลยบอกเรียกให้น้องเนี่ยมาหาช่วงเย็นเพื่อมาเอาเงินค่าซักจีวร
พอออกจากบ้านมายายก็เอ๊ะทำไมหลานออกไปนานจังไม่กลับมา
ตามไปดูเนี่ยได้ยินเสียงอะไรแววทั้งที่กุฏิปิดอยู่
ภาพคือกระโหลกยุบหายใจโรยรินแล้วอะ

เรื่องต้นตำรวจเข้าไปค้นที่กุฏินายอุทิศอีกครั้งหนึ่ง
เต็นต์มีกระเป๋าสตางค์ค่ะมีเงินสดอยู่เจ็ดร้อยบาท
เลยคิดว่านายอุทิศตอนหลบหนีคงไม่ได้เอาเงินไปด้วย
ก็ต้องรอดูแล้วแหละว่าน้ำมันในรถมอเตอร์ไซค์ที่น้องเขาขี่ไป
มันเหลืออยู่เท่าไหร่จะไปได้ไกลแค่ไหน
เขาบอกน้องผู้หญิงเนี่ยเป็นเด็กหน้าตาดี
ซึ่งยายเด็กก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่า
ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวอะไรกับนายอุทิศแน่นอน
หลานเธอไม่คิดแน่แต่นายอุทิศคิดไหมยายไม่รู้
คือก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ยายเคยได้ยินว่านายอุทิศเนี่ยมาต่อว่าหลานสาวเรื่องเล่นเฟซบุ๊กเล่นไลน์

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่ามันยังไงกันแน่
อย่างที่บอกอาการน้องตอนนี้ยังต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
แต่เริ่มตอบสนองได้ลืมตาได้นะคะ
ทีนี้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกจากชาวบ้าน
นายอุทิศคนนี้เนี่ยสมัยเป็นพระเนี่ยนะคะ

ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเอาไปใช้กับอะไร
เราไปคุยกับพระอธิการพุทธิชัยจิตธรรมโมนะคะเจ้าอาวาสวัด
ท่านก็บอกว่าก็ไม่ได้คลุกคลีกับอุทิศเท่าไหร่
เพราะพฤติกรรมเนี่ยอุทิศชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว

แต่ที่ได้ยินมาก็คือชอบหยิบยืมเงินพระในวัดนี่แหละ
เงินชาวบ้านด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขัดสนอะไรยังไงเหรอ

แต่มีเงินจ่ายค่าซักจีวอนให้น้องนะ
วันนี้ทางวัดก็ทำความสะอาดกุฏิที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ลื้อผ้าใบออกหมดเลยเพราะว่ากุฏิของนายอุทิศอะ
เอาผ้าใบมากั้นติดจนมิดชิดไปหมดเลย
คือมองเข้าไปเนี่ยไม่เห็นเลยว่าข้างในเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง
ก็เลยลื้อออกให้หมดให้มันดูโล่งให้มันดูแล้วแบบเออ

ซึ่งนายอุทิศเนี่ยถือว่าขาดจากการเป็นพระไปตั้งแต่แปดมกราคมที่เกาะเหตุแล้ว
ไม่ต้องมาอาบัติปราชิกอะไรให้เสียเวลาค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำพฤติกรรมนี้เนี่ยมันคืออาบัติเห็นอยู่แล้วในกฎของสงฆ์นะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องข้อความที่นายอุทิศเขียนด่าจำได้ไหมคะ
พวกมึงมองข้ามกูสนแต่ไอ้นั่นไอ้นี่อะไรนั่นนะคะ
นี่ข้างตู้เย็นก็มีเขียนนะเขียนหลายที่อยู่เหมือนกัน
เจ้าอาวาสบอกว่าก็ด่าเจ้าอาวาสกับพระในวัดนั่นแหละ
แต่ปกติไม่ค่อยกล้าด่าใครตรงก็เลยต้องมาเขียนระบายอารมณ์แบบนี้

ชาวบ้านหลายคนเคยมาเตือนเหมือนกันว่าให้ระวังอุทิศเอาไว้
ถ้ามาหากลางคืนเนี่ยอย่าปิดประตูเลยนะอันตราย

พระลูกวัดรายหนึ่งบอกว่าอุ้ยนายอุทิศนี่ใช้เงินเปลืองมากเลย
ยืมเงินท่านไปสี่พันยืมแล้วยืมเลยอะยืมแล้วยืมลืมอะ
ไม่ใช้เงินเลย ยืมชาวบ้านยืมคนนั้นยืมคนนี้รวมรวมเป็นหมื่นอะ
แล้วก็ไม่เคยคืนใครเลยหลังหนักเลยค่ะคุยคนเดียว
ไม่มีใครเขาอยากยุ่งด้วยเลย วันแรกนอนไม่หลับเลย
ที่เขาเขียนนะครับที่เขาเหมือนว่ามีไม่ใช่เขาญาติโยมเขาเขาก็เห็นอยู่ในตู้เย็นแหละ
แต่ว่าเขาว่า ระวังหน่อยนะพระอาจารย์ แสดงว่าเขาก็ก็ก็ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควร ยืมไปเยอะไหมฮะ ใช่ ก็ไม่รู้กันเราไปไปยืมเขาก็ไม่พูดให้ฟังหรอกว่าเออเขายืมเงินพระองค์นี้
เขาไม่เคยบอกพระอาจารย์หรอก ไม่เคย โลกส่วนตัวของเขาไง แต่ว่ามีเคยเคยมาเล่าให้ฟังไหม อ๋อแต่ว่า
เราไปคุยกับหนึ่งในชาวบ้านที่ถูกนายอุทิศยืมเงินนะคะ

เธอบอกอุ๊ยพอเจอนะก็บอกเออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวนี่มันเมื่อไหร่อะ
มันเดี๋ยววันไหนเนี่ยมันไม่เคยได้เลย
ก็ไม่รู้จริง ๆ นะ ว่านายอุทิศเนี่ยเอาเงินไปทำอะไร ยืมเก๊กเก่ง แล้วก็น้องมันยิ่งกับกับพระ เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวสิหาให้เดี๋ยวก็มาหาให้บ่ให้จักเทื่อ เดี๋ยวสินะ ยืมผู้นี้ก็ว่าสิให้ยืมผู้นี้ก็ว่าสิให้หันยืมไปเรื่อยๆนะของเงินที่พันหา
ชุดสืบภูทรจังหวัดอุบลราชธานีมีการโพสต์คลิปนะคะ
นี่ลุยต่อเนื่องเหนื่อยหน่อยคดีนี้
ใครมีเบาะแสแจ้งเบาะแสมีรางวัลนำจับให้สองหมื่นบาท
นี่ค่ะแจ้งเบาะแสตามนี้เลยนะคะล่าตัวนายอุทิศคนนี้ค่ะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนอนุมัติหมายจับนายอุทิศแล้วนะคะขอ
ขออนุมัติหมายจับนะคะฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็จะส่งหมายจับไปที่พื้นที่สพใกล้เคียง

เพราะว่าเขาเคยเดินทุดงไปที่สปลาว
ก็เลยคิดว่าน่าจะรู้จักเส้นทางหลบหนีค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงติดตามไปที่บ้านญาติบ้านเพื่อน
เน้นไปที่ตามแนวชายแดนแล้วก็ตามป่านะคะ

ไม่รู้หลบหนีไปแบบไหนอะไรยังไงแล้วนะฮะ